เผลอแป๊บเดียวเล่าเส้นเป็นเรื่องก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
หลังจากที่เราไปอิ่มอร่อยกับบะหมี่เกี้ยวเจ้าเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปี
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นยาจีนเจ้าแรกของอำเภอพระพุทธบาท
ช่วงนี้เฮียน็อตจะขอเปลี่ยนฟิลมาทานเมนูสปาเกตตี้กันบ้าง
แต่จะเป็นเมนูอะไรตามเฮียเขาไปสืบสาวราวเส้นที่ร้านนี้กันเลยค่ะ
สำหรับร้านสุดท้ายนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาสืบสาวราวเส้นนะครับ
ร้านนี้เขามีชื่อว่าร้านบ้านเห่าโฮมเมดนะครับ
ถึงแม้ว่าชื่อจะดูไทยนะครับแต่เขามีเมนูหลากหลายนะครับ
โดยเฉพาะเมนูสปาเกตตี้ที่มีความพิเศษมากครับ
แต่จะพิเศษอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามผมเข้าไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับนี่นะครับพี่เอกนะครับ
เจ้าของร้านบ้านเฮาโฮเมดนะครับ
ก่อนอื่นเลยพี่ทำไมตั้งชื่อร้านว่าบ้านเฮาโฮมเมด

คือบ้านเรา บ้านเฮาคือบ้านเรา ครับและต่อด้วย homemade นั่นคืออาหารที่ในลักษณะของ homemade นั่นครับผม
อาหารบ้านเราที่ทำกันแบบบ้านบ้าน ใช่เรากินยังไงลูกค้าก็กินอย่างนั้นวัตถุดิบดียังไง
วัตถุดิบต่อลูกค้าก็เป็นเช่นนั้น อ๋อก็เลยเป็นที่มาของชื่อร้านตรงนี้นะครับ
เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่ อ่าขึ้นปีที่สิบแล้วมั้งครับตอนนี้ ครับ สิบปีแล้วเหรอ
โอ้โหนานเหมือนกันเนอะ จริงๆนะจริงๆแล้วทางบ้านโฮมเมดเนี่ยนานครับ
อาหารจะเป็นสไตล์ไหนครับ อ่าจริงๆมันจะฟิวชั่นแต่มันจะออกไปทางฝรั่งหน่อย
ไปทางอิตาเลียนหน่อยแต่ว่ารสชาติมันก็จะเป็นอิตาเลียนที่เป็นรสบ้านเรา
อ่าเดี๋ยวนะชื่อแบบไทยไทยเลยนะครับแต่อาหารเป็นอิตาเลียนเลย ครับ
เอ่อมันมันตรงที่ว่าในในพื้นที่ location ที่เราอยู่เนี่ยเป็นเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวน เออ
ครับผม สระบุรีอันนี้ภรรยาพี่ก็เป็นไทยวนสระบุรี เราก็เลยทำให้อ่า อ๋อครับผม
คอนเซ็ปต์ร้านหรือรูปแบบร้านเป็นบ้านบ้าน อืม ไม่ได้ คนยวนเขากินอาหารอิตาลีกันครับ
คนยวนชอบ ชอบทานพี่พี่เป็นคนชอบทานอาหารฝรั่งกันอยู่แล้ว ชอบทานอิตาเลียน อ๋อ
แล้วก็คุ้นเคยกับอาหารพวกนี้ในกรุงเทพที่สมัยทำงาน ครับ ครับผม
ก็เลยผสมผสานกันระหว่างชื่อร้านกับสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราอยากจะทำให้ลูกค้าทาน ใช่ครับ
ใช่ในแบบของเรานะครับผมเมนูแนะนำวันนี้คือเมนู
สปาเกตตี้ spicy cheese ครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ต้องขอชิมหน่อยนะครับ
กับสปาเกตตี้ ชีสนะครับผมเอาเลยครับผมมาเลย Spicy ครับผม
ชื่อเมนูอาจไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่ ก็เพราะว่าเมนูนี้ที่พี่วรวิทย์เขาปิ๊งไอเดียจากเมนูสปาเกตตี้ครีมซอส
ที่เราคุ้นเคยมาดัดแปลงนิดนิดหน่อยหน่อยเพิ่มพริกสดเข้าไปนิดก็เลยกลายเป็นเมนูยอดฮิตของที่ร้านกันเลยทีเดียว
ส่วนรสชาติจะเป็นยังไงเราไปชิมเมนูสปาเกตตี้สไปซี่ชีสจานนี้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาละครับพร้อมชิมแล้วนะครับสปาเกตตี้
รายละเอียดก็จะมีพวกเบคอนกระเทียมสดพริกสด ซอยละเอียดแล้วก็ ครับผม
ไหมครับถ้าอยู่ที่ร้าน มีบ้างบางครั้งที่ลงไปทำเองครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภรรยาทำเป็นคนครัวแต่ว่าทั้งหมด
เนี่ยก็คือเราช่วยกันทั้งคู่ ครับ อือหือ
แล้วก็หลักที่อยากจะวิ่งหน้าร้าน

ก็มีพี่เอกกับภรรยาสอง เท่านั้นเลย

สมัยที่มันเศรษฐกิจพีคธุรกิจพีค

แต่ว่าเราอยู่กันแบบครอบครัว

เอง อ๋อ ก็ดูแลกันสองคนนะครับ

เผ็ด เผ็ด นี่ยั้งแล้วนะครับ ปกติที่ร้านจะจะจะใส่กว่านี้นิดนึง ครับอืม
ก็มีความเผ็ดนะครับความเผ็ดซึ่งน่าจะถูกปากคนไทยอยู่แล้ว
เรื่องของรสจัดจ้านนะครับแล้วก็ มีความหอมของชีส
คือมันผสมผสานกันก็คือว่า ปกติถ้าเกิดเป็นอาหารอิตาเลียนที่ใส่แต่ชีส จืด
อาจจะจืดแล้วเค็มเท่านั้นใช่แล้วก็เลี่ยนแต่พอเผ็ดมันช่วยตัดรสเนี่ย
ทำให้มันทานได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากขึ้น

ก็จะมีทั่วไปก็อย่างคาโบนาร่าซอสซอสแดง
ซอสแดง ซอสแดงก็ซอสมะเขือเทศอย่างนั้นนะครับเป็นเป็นหมูสับเป็นเป็นเนื้อเป็นกุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขี้เมาก็มีครับบล็อกเคอรี่ปลาเค็ม ครับผัดแห้งๆหน่อย บล็อกเคอรี่ปลาเค็ม
ก็จะถูกปากคนไทยหน่อยเพราะเป็นรสชาติที่จัดจ้านนะ

อ่าหลักๆก็จะมีแบ่งสเต็ก

ครับอย่างตัวท็อปหน่อยก็จะเป็นพี่มีเนื้อของพลยังคำมา
ครับแล้วก็

แล้วก็เมนูข้าวก็มีที่จะใช้ข้าวกล้องเป็นหลัก

ไม่ชูรส ไม่มีชูรสเลยครับ สบายใจได้ครับ ครับ ไม่มีชูรสเลย ก็คือมาทานที่นี่สบายใจได้ว่าเป็นอาหาร สุขภาพแน่นอน นะครับผมจริงๆแล้วพี่เอกเนี่ยไม่ได้เป็นคนสระบุรีโดยกำเนิดถูกไหม
ไม่ได้เป็นครับ อ่าพี่อยู่อยู่ทั่วๆไปเพราะคุณพ่อรับราชการ ก็เลยวนไปเรื่อยๆแล้วคุณพ่อชอบทานอาหารอยู่แล้ว เป็นคนที่ไหนครับ ครับผมอืม
นั่นคือเป็นส่วนหนึ่งที่พี่พี่ได้รสชาติความเป็นอาหารไทยจาก จากคุณพ่อ ครับก็เที่ยวไปไหนอยู่ที่ไหนก็จะชิมหลายจังหวัด อ่า
แล้วก็พอมาอยู่ทำงานแล้วก็เรียนที่กรุงเทพ ก็จะไปกับคุณภรรยา เสาะแสวงหาร้านอาหาร
คือเป็นคนชอบรับประทานแหละของกินอร่อยไปสุดท้ายทำไมตัดสินใจออกจากกรุงเทพแล้วมาอยู่ที่สระบุรี
จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่คุณแม่ภรรยาเขาไม่สบาย แล้วเขาก็มาก่อน แล้วเราก็หาช่องทางที่เราอยากจะจะทำอะไร ครับอืม
คือสมัยก่อนมองไว้ตอนเกษียณอายุหกสิบแต่พอดีโอกาสมันมาปะพอดีพี่ก็เลยกระโดดออกจาก ที่ทำงาน

ใช่ครับก็มาเปิดร้านในเมืองก่อนตอนแรกสักปีหนึ่งเขาก็ขึ้นค่าเช่าร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็กระโดดกลับบ้านเลย
ขึ้นค่าเช่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โหแสดงว่าตอนนั้นก็ขายดี
ก็ระดับหนึ่งเลยครับ เราก็กระโดดออกมาอยู่ที่บ้านคราวนี้เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนมุม ครับผม
ในเป็นมุมของเราละเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันเป็นพื้นที่บ้านเราเอง ครับผม
ทีนี้หลังจากอยู่ในเมืองมาอยู่ที่บ้านแล้วลูกค้าตามมาไหม
เริ่มแรก ๆ ก็จะช้าๆหน่อยครับ ผ่านไปสักประมาณ หก เดือนถึงปีหนึ่ง อืม
ก็จะเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็มีน้องที่เป็นสื่อเขามาช่วยสนับสนุน
ครับผม แล้วคราวนี้ก็เป็นกระแสเสียงและปากต่อปาก
สื่อนิตยสาร magazine ต่างๆ สื่อโทรทัศน์มาละ
ตัวนี้ก็เลยทำให้ ขายดีขึ้นเรื่อย
จนถึงเปิดมายาวนานเป็นสิบปีนะครับผม
คิดจะกลับไปอยู่กรุงเทพไหม ไม่แล้วครับ

เราก็เราปรับปรุง รสชาติอาหารตามของที่มีในพื้นที่ดีกว่า
อืมครับนอกจากทำเรื่องของอาหารแล้วก็ยังมีทำเรื่องของผ้าด้วย
ใช่ครับ พี่เอกพี่เจี๊ยบทำหรือฟื้นงานผ้าจกไทยยวนสระบุรี ใช่ไหมครับผม

อันนี้ก็ไม่เชิงครับอันนี้เป็นเสื้อปกติ
หลักๆจะเป็นเรื่องการจกที่หายไปจากพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปี
โอ้เราก็มาลื้อฟื้นตรงนี้กลับเข้ามา ใช่ครับ

ให้คนได้มาเรียนรู้แล้วก็ซื้อกลับไปด้วย
มีจำหน่ายบ้างเพราะว่านานนานจะออกมาทีหนึ่ง
คือไม่ได้ทำเป็นธุรกิจแหละแต่อยากจะอนุรักษ์เอาไว้

นอกจากมาทานอาหารที่นี่ก็ยังได้เรียนรู้เรื่องราวของประวัติศาสตร์
ของคนท้องที่ในการทำผ้าด้วยนะครับผมอะอยากจะเดินมาทางมาที่นี่

จุดสำคัญที่ใกล้กับที่ร้านก็จะไปที่หอวัฒนธรรมไทยยวนกับตลาดต้าน้ำต้นตาล อ่า

ครับแล้วก็เจอหอวัฒนธรรมไทย ยวน เจอหอวัฒนธรรม
แล้วก็จะมาเจอตลาดท่าน้ำต้นตาล
แล้วก็ซอยถัดไปคือวัดพญาทศ ก็เลี้ยวเข้าซอยวัดพญาทศ ครับผม

จะมีป้ายบอกตลอดนะครับผมเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดปิดเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามหยุดทุกวันจันทร์
วันจันทร์หยุดนะตอนนั้นมาได้ตลอดเวลา

และ
อาจคิดว่าสระบุรีนั้นเป็นแค่เมืองทางผ่าน
แต่จริงแล้วเมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวและเสน่ห์ที่น่าค้นหาอีกมากมายค่ะ
รวมไปถึงยังมีอีกหลากหลายเมนูเส้น
ที่รอให้เหล่าแฟนเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ได้ออกมาพิสูจน์และตามรอยความอร่อยกันในสุดสัปดาห์นี้
อาทิตย์หน้าเล่าเส้นเป็นเรื่องขอพาแฟนๆรายการ
บุกแหล่งของกินถิ่นวัดเก่า

พบกับตำนานก๋วยเตี๋ยวตำลึงจากคลองชักพระ
ต่อด้วยบะหมี่ปูสูตรเก่าแก่ แปดสิบห้า ปี
ผู้บุกเบิกตำนานความอร่อยเจ้าแรกในย่านบางขุนนล
และปิดท้ายกับโกยซีหมี่ต้นตำรับฮ่องกง
จะฟินขนาดไหนกาวปฏิทินไว้
แล้วกลับมาพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ